ข่าวของคุณพ่อชาคริสแหม

ลูกชายตัวน้อยน้องโพอายุหนึ่งควบแล้วค่ะ

แหมแป๊บเดียวเองหนึ่งขวบแล้ว

ยกครอบครัวไปทำบุญฉลองวันคล้ายวันเกิดน้องโพซะเลย
ส่วนเรื่องฉายแววตามรอยคุณพ่อเนี่ยนะคะ
พี่ชาคริสเขาก็บอกว่ายังไม่พร้อมสนับสนุนลูกให้เข้าวงการนะ
เพราะว่าอยากจะให้น้องโพลเนี่ย
ใช้ชีวิตเด็กให้เต็มที่ก่อนนะคะ

เตรียมมีทายาทคนต่อไปแล้วด้วยจ้า
ขวบแล้วครับผมเร็วมาก

ก็เหมือนกับเขารู้ว่าเขาถ่ายอยู่เขาก็จะไม่งอแงก็จะทำงานได้ทุกอย่างในเวลาอันสั้น

แล้วก็มาของทางบ้านภรรยาอีก
ตอนนี้ก็มันก็ต้องเริ่มกลับมาทำกันเป็นจริงเป็นจัง

แต่ว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาง่ายมา
จะมาได้เหมือนน้องโพลอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ว่ายังไงเราก็ตั้งใจว่ายังไงก็ลองแบบธรรมชาตินี่แหละนะครับ
แล้วก็จะมาเป็นเพศอะไรก็สุดแล้วแต่ โอ้โหติดใจกันเป็นคุณพ่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวดูซิว่าน้องโพเนี่ยนะจะมีน้องชายหรือว่าน้องสาวในเร็ววันนี้